นอกจากจะเป็นแบบเก็บตามรายทาง

ที่เกี่ยวข้องกับพี่ตูนตอนนี้มีหลายอย่างนะตอนนี้ที่ที่ยังไม่ปิดประมูล
รองเท้าสี่คู่นะคุณ
มีชื่อของเขาด้วยนะ มีชื่อใต้สุด
ตอนนี้คือเขาเซ็นเซ็นเอาไว้มีสู้สู้มี ฝ่าฝน อ่า

คือตอนนี้ที่ราคาสูงสุดคือใต้สุดนี่แหละ
เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา๑ล้านหนึ่งแสนบาทแล้ว
วันก่อนยังแสนกว่าบาทสองแสนอัพขึ้นไปล้านกว่า

แต่ว่ามีหนึ่งอย่างตอนนี้นะคะคือปิดประมูลไปแล้ว
แต่ว่าได้ยอดเงินสูงเหมือนกัน
ก็คือภาพของพี่ตูนสมัยเรียนมปลาย
ที่สวนกุหลาบซึ่งเป็นภาพที่เพื่อนเขาเอามาประมูลไว้
มีผู้ที่ชนะการประมูลไป

ภาพนี้ก็เลยตกมาเป็นของผู้ที่ได้ที่สอง
สอง สองแสน พอรวมกันก็เลยภาพนี้ก็เลยห้าแสน
ใช่ค่ะมูลค่าพับนี้คือ ห้าแสน บาทด้วยกันนะคะ
เป็นรูปภาพสมัยมัธยมปลายของพี่ตูนนะคะ

เพื่อนคนนี้ชื่อว่าคุณตั้มวัชริน
เป็นเพื่อนสมัยมห้าของโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย
มุ่งหมายของการประมูลก็คือสมทบทุนโครงการเก้าคนละเก้านะคะ

ถึงรูปถ่ายที่มีอายุกว่า ยี่สิบ
คือมันมีประวัติใช่ไหมตั้งแต่สมัยเรียนสวนกุหลาบ
ก็คือว่ารูปนี้ที่ได้มา
เขาบอกว่ายังเป็นตำนานถึงคำพูดของพี่ตูนอยู่นะคะ
พี่ตูนทำให้รูปภาพนี้มีค่าอย่างไร
ฟังเสียงเพื่อนคนนี้เล่าให้ฟังค่ะ
เวลานั่งเรียนเขาก็จะแบบแหกปากร้องเพลงข้างหูเราเนี่ยตอนนั้นผมเป็นหัวหน้าห้องไงเขาก็ฟักลูกออกมา
เอาไป เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวอีกหน่อยดังแล้วไม่มีเวลามาให้แบบนี้หรอก
เราก็ถือมาแล้วก็ยังงงๆอยู่รุ่งขึ้นมาผมก็ยังไปคุยกับเพื่อนๆในวง สมัยนั้นเป็นละอ่อน
เขาเซ็นว่า ขอเชิญนะครับนักกีฬาทุกท่าน อ่าทิวราคงมาลัยแล้วก็วงเล็บตูนในในนาทีที่เขาเขียนชื่อเขาลงไปแล้วเอามาให้เนี่ย
ตอนนั้นเราก็เห็นอยู่แล้วล่ะว่าเขาค่อนข้างมีแววแต่เด็กอะมัธยมปลายเราไม่คาดคิดว่าจะมาได้จนถึงขนาดนี้
ก่อนที่ก่อนที่จะโพสต์ลงไปสร้างข้อความตอนระหว่างที่ทำก็ก็รู้สึกเหมือนกับที่ทุกๆคนคิดนะครับว่า
เขาเป็นคนที่ สร้างแรงบันดาลใจแล้วก็ เป็นคนที่มีความฝันแล้วทำตัวอย่างที่ ทำให้คนเห็นประชาชนได้เห็นว่า สิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้
ถ้าเราลงมือทำแล้วเราตั้งใจทำ มันจะสามารถที่จะทำได้จริง

ตั้งวงดนตรีแล้วบอกนี่เดี๋ยวอีกหน่อยนะไม่ได้มาให้กับมือนะรูปกับลายเซ็นเนี่ยเพราะอีกหน่อยดัง
คือไม่ได้ให้ภาพเฉยมีลายเซ็นข้างหลังด้วย
ตอนนั้นบอกโอ้ตลกเพื่อนตอนนั้นยังตลกอยู่แต่ว่าก็เห็นแววแล้วเขาคงดังแน่นอน
แต่ตอนนั้นใสๆเนอะดูดิเป็น นักเรียน เลยอะเออ ละอ่อน ไว้ละอ่อน แล้วก็ชื่อตอนที่ประกวด Hot Wave ไงก็ชื่อวงละอ่อน ครับ อ่า
อันนี้สรุปแล้วนะคะภาพนี้ประมูลไปได้ทั้งหมดนะคะได้เงินเข้าร่วมโครงการเก้าคนละเก้า ห้าแสนบาท
อันนี้ก็ไปติดตามกันได้เพราะว่าเขาเป็นอีกหนึ่งเพจที่รวบรวมสิ่งที่ต้องการความช่วยเหลือจากสังคมนะคะ
เฮียหมักรักทุกคนนี่ประมูลไป สองแสน บาทได้รูปนี้ไป แล้วก็ สองแสน บาทเข้าสู่โครงการ เก้า คนละ เก้า เช่นเดียว
ที่มารับภาพเมื่อกี้นะนะครับโอ้ยินดีจริงนะฮะเงินทุกบาทที่เข้าสู่โครงการเก้าคนละเก้านะครับ
เรายังร่วมแรงร่วมใจกันได้นะฮะแม้ว่าเงินจะทะลุเกินเป้าไปแล้วแต่ก็เคยถามพี่ตูนนะ
พี่ตูนพันล้านพี่ตูนว่ายังไงพี่ตูนบอกก็น่าจะเกินก็น่าจะเกิน
ส่งมานะครับ แต่ว่ารองเท้าอย่าลืมนะ
บอกคุณผู้ชมนิดนึงเผื่อใครอยากเข้าไปร่วมประมูล
คือเขาเริ่มต้นราคาประมูล เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
แล้วก็เพิ่มทุก เก้าสิบเก้า บาทใช่ไหม
ตอนนี้เนี่ยอย่างที่คุณสุภาษาราบอกว่าคู่ใต้สุดๆเนี่ยล้านกว่าใช่ไหม

ส่วนคู่ฝ่าฝนก็ห้าแสนเหมือนกัน
อันนี้เป็นยอดเมื่อประมาณครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมา
แต่ละคู่นั้นมีประวัตินะครับ

เพราะว่ามันผ่านเส้นทางผ่านระยะทาง
ความสุขมาตลอดระยะทางเข้าไปช่วยกันนะครับ